ส่วนที่โคราชเนี่ยนี่ก็บรรทุกพ่วงเหมือนกัน
ค่ะ นะคือชาวบ้านเขาไปเจอต้องแจ้งตำรวจมานะฮะ
คือจอดอยู่ข้างทางนี่คนขับสภาพอย่างนี้เลย โอ้โห
คอพับคอหักอย่างนี้เลย คือเห็นแบบนี้แล้วเป็นห่วงว่าเขายังอยู่ดี
ยังหายใจอยู่ใช่ไหมคะอย่างนี้คนเห็นแล้วตกใจค่ะ
ยังอยู่ดีแต่ว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วท่าทางแบบเมาแอเลยนะฮะ
แต่ทีนี้หน้ารถคันนี้เนี่ยสภาพเหมือนกับไปชนใครมาด้วยนะครับ อืม
เห็นไหมนี่กันชนนี่หลุดเลยนะฮะไม่รู้ไปชนใครที่ไหนอะไรยังไงมา
โอ้โหนี่ครับไปจอดอยู่ที่ริมถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้านะครับ
นะฮะคนขับเนี่ยโอ้โหกว่าจะปลุกให้ตื่นแล้วเอาตัวลงมาได้
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ พอลงมาได้เนี่ยมานั่งอยู่ที่พื้นถนน
หน้ารถ ตรงนี้นะครับนี่ตำรวจมาถึงแล้วนะฮะ
ดื่มแล้วเมาอย่างหนักเลยขับรถออกมาเนี่ยไม่รู้ไปชนที่ไหน
อะไรยังไงมาด้วยนะฮะเพราะกันชนหน้ารถหลุดด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยมาจอดอยู่ข้างทาง

โอ้นี่ยังโชคดีมากนะที่จอดซะก่อนนะ

คือเมาขนาดนี้ถ้าไม่จอดนี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ

คือตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบต่อด้วยนะครับ

เผื่อใครที่เจอรถบรรทุกพ่วงคันนี้

ด้วยความที่ทั้งสภาพรถและสภาพคนขับโอ้โหแย่ทั้งคู่
สาเหตุคือเมานี่เองส่วน